ยิ่งโสดยิ่งแซ่บของจริงค่ะพี่เอ๊ชุติมานะคะ
สายแซ่บคนนี้ขอกลับมาทวงบันลัง
คราวนี้บอกเลยว่าเต้นจนอิตาลีสะเทือน
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
อย่ามาพูดนะว่าใกล้ไหวแสยิต
ก็แม่ยังฟิตเปรี้ยขนาดนี้

พี่เอชุติมาคนสวย
หลังชีวิตผ่านมรสุมกลุ้มอกกลุ้มใจ
คราวนี้ก็กลับมาโสดเฉิดฉายแบบไม่พัก
เรื่องความรัก โนโนโนแม่ไม่หนีจ้า
แต่ขอมาเป็นตัวจี๊ดเต้นสะบัดเหรอ

น แม่สวยจนเด็กขอถ่ายรูป โอ้

อิตาลีสะเทือนสั่นลั่นถึงหัวใจ
สองหนุ่มยังอดใจไม่ไหวกับความสวยของแม่

เล่นมันเป็นงี้นี่เอง